ฮีโร่มาขายข้าวเกลียบค่ะ
พูดแบบนี้เป็นฮีโร่จริง

แต่งชุดสไปเดอร์แมนจัดเต็มแล้วยืนอยู่ตรงแยกเนี่ยคุณสืบ

นี่อ้าวเดินลงไปทำไมล่ะ ปล่อยใย เขาต้องปล่อยใยหรือเปล่า

เวลาที่รถติดแบบนี้ติดไฟแดง
เคาะกระจกเลยคันไหนจะเอาข้าวเกลียบบ้าง
ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นถนนบายพาสเลี่ยงเมืองจตุรพักษ์พิมาร
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ข้าวเกลียบสองห่อหลังจากนั้นก็ถามพี่เป็นไงมาไงมาขายตรงนี้
พี่ชนที่วัดก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้เมื่อก่อนนะนะผมอะ
ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่ในห้างที่กรุงเทพนั่นแหละ
ขายมาเป็นสิบปีแล้วปีที่แล้วเท่านั้นแหละคุณนักข่าว
พอโควิดมันระบาดเนี่ยโอ้โหผมเจ็บหนักเลย
ขายของก็ลำบากบางวันนะขายได้ไม่กี่ร้อย
ยังไม่พอจ่ายค่าที่เลยตัดสินใจกลับบ้านดีกว่า
ขอไปตายเอาดาบหน้ากลับบ้านมาตั้งหลักก่อน
หาอาชีพใหม่หารายได้ให้กับครอบครัว
ทีนี้ พอกลับมาอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
เมื่อปลายเดือนมีนาก็สังเกตว่า
เพื่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขาไปเร่ขายข้าวเกลียบปลาทอด
รับมาจากปัตตานีเอามาทอดแล้วก็แพ็คใส่ถุงขาย
มันก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
ตัวคุณพี่ชนธิวัฒน์เองเขาก็เลยอะติดต่อบ้างละกัน
ติดต่อข้าวเกลียบเนี่ยเอามาทอดขายบ้าง
เลือกทำเลคนเยอะหน่อยตรงไหนดี
ตรงนี้แหละแยกตรงสี่แยก
แล้วเขาก็เลยตัดสินใจมาขายตรงแยกไฟแดงเลี่ยงเมือง
จตุรพักษ์พิมานก็จะเช่าห้องพักนะคะ
หลังจากนั้นห้องก็เป็นที่นอนด้วยที่ทอดข้าวเกลียบด้วย

แรกเนี่ยนะขายวันหนึ่งประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ถุง
รายได้ต่อวันเนี่ยนะคะก็ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยด้วยนะคุณผู้ชม
ถ้าเริ่มสตาร์ทเนี่ยได้เกือบจะหลักพัน
บางวันก็ได้พันนิดเนี่ยก็ถือว่าดีแล้ว
ทีนี้เขาก็มีความคิดมีไอเดียว่าเอ๊ะทำยังไงนะ
ปกติแล้วก็แต่งตัวธรรมดาก็ขายได้วันละหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่งละ
ถ้าเกิดว่าเราทำให้มันแปลกขึ้นเนี่ยน่าจะขายได้มากขึ้น
เลยตัดสินใจเอาชุดสไปเดอร์แมนละกันมาใส่
แล้วสไปเดอร์แมนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิดด้วย
เพราะว่าโควิดมันไม่เลือกหรอกค่ะฮีโร่ฮีโร่ก็ติดหมดแหละ
ถ้าเกิดว่ากาดตกทีนี้ตัวคุณพี่ชนธิวัฒน์
เขาก็เลยใส่หน้ากากอนามัยใส่ชุดสไปเดอร์แมนขายแบบนี้
ปรากฏว่าโอ้โหจากยอดเดิมนะ สามสิบถึงห้าสิบ ถุงต่อวัน
เพิ่มขึ้นมากี่เท่าตัวล่ะคะ ร้อยห้าสิบถุงถึงสองร้อยถุงต่อวันน่ะ
รายได้นะก็กระเทิบขึ้นมาเลยจากวันละไม่ถึงพัน
กลายมาเป็นวันละสามพันสี่พันอะ
ทีนี้ตัวคุณพี่ชนที่วัดเขาก็เลยบอกว่าผมไม่ไปไหนละ
กลับกรุงเทพไปขายเสื้อผ้าเด็กต่อแล้ว
ผมเนี่ยจะขายข้าวเกียบปลาทอดนี่แหละ
มันเป็นอาชีพที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับผม
แล้วก็ฝากไปถึงทุกคนด้วย
อยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่ตกงานช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้
อดทนนะครับทุกคนกลับมาบ้านเกิดก็ได้
กลับมามาตั้งหลักก่อนแล้วก็มองหาว่าอะไรนะ
พอจะทำเป็นอาชีพได้พอจะมีรายได้ได้
อย่าลืมนะไม่เลือกงานไม่ยากจน
เหมือนผมนี่แหละครับ นี่ออกขายแบบนี้เลย ครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ครับ ใช่ครับ